มันมีเหตุแทงกันตายที่จังหวัดเลยเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคือเป็นร้านอาหารที่เขาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
อยู่เนี่ยเหมือนเป็นผู้ชายคนนึงเดินเข้าไปเหมือนจะคุยกับโต๊ะโต๊ะหนึ่ง
แล้วก็ลุกขึ้นมาเสียบแทงกันตรงนั้นตายกันคาโต๊ะเลยค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
นี่ค่ะถ้าดูจากเวลาในภาพกล้องวงจรปิดในเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มสี่สิบนาทีของคืนวันที่สามตุลาคม
ครับ เนี่ยผู้ก่อเหตุก็มีประมาณสามคนที่เขานั่งอยู่โต๊ะติดกับกำแพงส่วน คนที่ถูกแทงคือพอโดนเสียบเข้าไปปุ๊บคือล้มลงไปเลยนะคะ
อืมผู้ตายชื่อว่านายนรงเวทโล่งกระโทกอายุสี่สิบสี่ปีค่ะเป็นชาวตำบลบ่อโพ
บาดแผลเขาเนี่ยถูกแทงเข้าที่หน้าอกซ้ายสามแผลแขนซ้ายอีกหนึ่งแผลนะคะ
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายแล้วแต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ ครับ
ไปสอบถามนางใดพวงพจันทร์พนักงานเสิร์ฟในร้านก็เล่าบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยมาที่ร้านตอนหนึ่งทุ่มแต่จังหวะที่มานั่นคือเมามาแล้วอะค่ะ
แอมาเลยเธอเลยบอกว่าเออพี่คะไปนอนพักในห้องแอร์ด้านในร้านก่อนเลยค่ะ
เพราะว่าเดินเนี่ยไม่ตรงแล้วส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุมากันสามคนก็นั่งกินเหล้ากันไป
ไปสักสองสามชั่วโมงได้ผู้ตายเนี่ยเดินออกจากห้องที่เธอให้เขาไปนอนพักก่อนใช่ไหม
เดินออกมาหาโต๊ะกลุ่มของผู้ก่อเหตุโดยที่ไม่ได้พูดอะไรกัน
แล้วอยู่หนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยลุกขึ้นมาพูดคุยกับผู้ตายจนเริ่มมีปากเสียงแล้วก็ล็อกคอกัน
แล้วผู้ชายอีกคนที่สะพายกระเป๋าที่อยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ลุกขึ้นมา
ครับ เห็นไหม สะพายกระเป๋าอยู่นะนั่ง เนี่ย จังหวะเนี้ย คนที่สะพายลุกขึ้นมาปุ๊บแล้วเสียบเลย
นี่ แทงเข้าไปแบบนี้เลย โอ้โห โอ้แสดงว่าคุณพกมีดมาเลยเนี่ยมานั่งกินเหล้าเนี่ย
ใช่พนักงานเธอบอกว่าโอ้โหเธอเห็นจังหวะนั้นเธอเดินหนีออกก่อนเลยเพราะว่าไม่ปลอดภัยแน
แทงเขาแล้วก็เขาเนี่ยยังเดินเซเซเห็นไหม ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปกันหมดเลยนะสามคนอะ ดูตอนเดินไหมนะยังแบบ เดินไม่ตรงอะค่ะ
ก็เดินแบบคนเมาอะแหละ แล้วไม่ชายตามองคนถูกแทงเลยด้วยนะ ใช่
เดินออกไปเลยเขาคือนอนแบบลุกไม่ขึ้นแล้วอะค่ะลองฟังเสียงของพนักงานเสิร์ฟหน่อยนะคะ
หนูเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นเขาแบบผลักกันไปไปมาค่ะ
แล้วเขาไม่มีพูดด่าทออะไรกันเลยเหรอ อ่าแล้ว ไม่มีเลยค่ะ ไม่ได้ยินอะไร
แล้วจากนั้นเป็นยังไง แล้วเขาก็ผลักกันไปไปมามาแล้วหนูก็ห้าม
พี่ที่เขาชื่อปั๊ก หนูก็ดึงเขานั่งใช่ไหมคะหนูดึงแล้วเขาก็นั่งแล้ว พี่แล้วก็หนูก็
หนูห้ามไม่ได้เพราะว่าหนูตัวเล็กหนูก็เลยวิ่งออกมา
หลังจากที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะคะรู้ชื่อของกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสามคนแล้วนะคะ
มีนายกิติพงศ์ภูทรศรีอายุสามสิบห้าปี
คนที่ล็อกคอผู้ตายเนี่ยชื่อนายประเมินรักอุ่นแก้วอายุสามสิบเก้าปี
ครับสองคนนี้พักอยู่ที่ตลาดเทศบาลตำบลด่านซ้าย
ส่วนอีกคนที่ยืนข้างโต๊ะนะคะชื่อนายยุทธการภูเหล็กอายุสามสิบหกปี
อายุก็ไม่ใช่น้อยนะ ก็ไกลกลางคนแล้วคุยรู้เรื่องแล้วอะค่ะ
พูดชารู้เรื่องแล้วอะค่ะตำรวจพอรู้ชื่อปุ๊บก็ไปที่บ้านผู้ต้องหาทั้งสามคนเลย
ซึ่งตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยยังไม่สั่งเลยนะคะ ยังเมาอยู่เลยทั้งสามคนค่ะ ยังเมาอยู่
ก็คุมตัวมาสอบปากคำ นี่ เขาก็ไม่ได้ต่อสู้อะไรนะ นี่นี่นี่ไปแล้ว
ก็เดิน มายกมือแต่โดยดี ยกมือเลยยก อ๋อนี่กระเป๋ายังสะพายอยู่เลยเนี่ย
ก็ใช่ค่ะใช่ไหมใช่ค่ะโอ้ดูหน้าโอ้โหยังมึนมึนอยู่เลยนะ
ยังเมาอยู่เลยค่ะแต่ก็ให้ความร่วมมือค่ะก็ไปแต่โดยดี
ก็ ดูจาก สภาพแล้วคงขัดขืนไม่ไหวฮะ ใช่ไหม นายกิติ พงศ์เมาหนัก นะ
ยืนยังทรงตัวไม่อยู่ ใช่ค่ะคนนี้คือนายกิติพงศ์นะเสื้อสีขาวน้ำเงินเนี่ยค่ะ
นี่คือคนแทงใช่ไหม ใช่เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้เขาบอกว่า
ผมก็ไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนอะอ่าแล้วคนตายอะ
มาก่อกวนที่โต๊ะของผมสองสามครั้งแล้วครับผมไม่ชอบอืม
ไม่ชอบเวลากินเหล้าอยู่แล้วมีคนมากวน อ่า ผมพกคัตเตอร์อยู่
ก็เลยล้วงเอามีดคัตเตอร์ยาวห้านิ้วเนี่ยแทงหน้าอกเข้าไปหนึ่งครั้ง
จนเขาฟุบจมกองเลือดอยู่กับพื้น เสร็จปุ๊บ ผมก็กลับบ้านไปนอน
ก็ไม่รู้นี่ว่าเขาตายอะ นี่ค่ะ
ส่วนอีกคนนึงนายประเมินรัก ให้การบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรนะ
ครับ ล็อกคอเฉยเฉยไม่ได้เป็นคนแทง ผมแค่ล็อกคอเขาเฉยผมไม่ได้เป็นคนแทงไง แค่ล็อกคอ
คนนี้ใช่ไหมอ่าอ่าเสื้อสวมเสื้อสีแดงในภาพเมื่อสักครู่นี้อ่าคนนี้คนนี้อ่า
เสื้อสีแดงนั่นนะคะเห็นไหมนั่นแหละ แต่มีสองคนมีสองคน ส่วนอีกคนนึงคือนายุทธการ
ครับ ยุทธการบอกผมไม่รู้เรื่อง ผมแค่อยู่ในวงนั้นด้วยเฉยเฉย อืม อืม
แต่ทั้งสามคนพูดตรงกันว่าผมไม่รู้นี่ว่าเขาตาย
ก็เลยเดินออกมา อื้อหือ ก็เดินออกมากลับบ้านนอนกัน
ผมบอกว่าอย่ามากวนผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมตีใครผมก็ไม่รู้อะ
เพราะมันมืดแสงไฟมืด ผมไม่รู้ แต่ว่าอย่ามากวนผมนะผมเตือนแล้ว
ผมก็บอกแล้วว่าอย่ากวนผมผมเตือนเขาแล้ว
สุดท้ายเขาก็มากวนผม อีกครั้งสองครั้งนี่แหละ แล้ว
แล้วเรารู้จักกันมาก่อนไหม แต่ผมไม่รู้จักเขาหรอก
ผมบอกแล้ว อย่ามากวนผม แล้วเพื่อนสองคนนี่
ผมจะพูดยังไงก็ได้แต่ถ้าผมบอกไม่รู้จัก
นี่ฮะก็จับมาจากคนละที่ จับมาจากคนคือสองคนคือ
นายประเมินรักกับนายุทธการเนี่ยเขาอยู่ที่ตลาดด่านซ้ายด้วยกันไง
ก็ไปจับมาทั้งคู่ด้วยกันส่วนนายกิตติพงศ์เนี่ย
เขาอยู่อีกที่นึงก็แยกกันจับแต่สุดท้ายก็มาอยู่ที่เดียวกันค่ะ
ที่สถานีตำรวจ สพก่อนและอีกเดี๋ยวก็จะไปที่เดียวเหมือนกัน
ก็คือเข้าห้องขัง เนี่ยจังหวะ นี่นี่นี่เห็นไหม มาเจอกันแล้ว
แต่ว่าตรงนี้เขากินเหล้าไม่ได้แล้วนะ ตำรวจตำรวจเขาจะรบกวนแน่นอน
พอเถอะค่ะ เอออะช่วงสายที่ผ่านมานะคะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาสองคนมาสอบปากคำเพิ่มเติม ใช่ไหม
แล้วก็จัดทนายมาให้ร่วมเป็นทนายความผู้ต้องหาด้วยอันนี้เป็นสิทธิ์
เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้ว อ่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่มีทนายเป็นของตัวเอง ครับนี่เป็นสิทธิ์ของเขา
ที่จะจัดหาให้อันนี้เป็นสิทธิ์โดยชอบทำของเขาอยู่แล้วนะคะเพราะว่าโทษเนี่ยเกินยี่สิบปีแน่นอน
ครับสอบปากคำอยู่สองชั่วโมงกว่าค่ะญาติพี่น้องของผู้ต้องหาทั้งสองคนก็มาร่วมฟังด้วย
นายกิติพงศ์มือแทงก็บอกว่า หลังจากก่อเหตุเสร็จเขาก็เอาคัตเตอร์ที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งไว้ที่บ้าน
ตรงตู้ซ่อมนาฬิกาคือบ้านเขาเนี่ยประกอบกิจการขายนาฬิกากับเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็เอาไปทิ้งไว้
พันตำรวจโทบุญชูมีศรีรองผู้กำกับการสอบสวนสพด่านซ้ายก็เลยไปเลยค่ะ
ไปที่บ้านเขาชื่อร้านมิตรนาฬิกาไปหาของกลางก็เจอตามที่ให้การจริง
จริงนี่เป็นมีดคัตเตอร์สีเหลืองเนี่ยค่ะเห็นไหมครับอ่า
แต่ไม่มีคราบเลือดแล้วนะ แล้วก็มีผ้าขนหนูสีขาวผืนเล็กแขวน
อยู่ที่ตู้ซ่อมนาฬิกามีคราบเลือดติดอยู่เขาก็ไปเก็บไว้เป็นหลักฐาน
นี่ขนาดเมาเมายังกลับมาเช็ดเลือด ยังแปลว่ารู้ตัวนะว่าทำอะไรลงไปอะ
รู้ฮะเขาก็บอกว่าเขารู้แต่ว่าเขาก็อ้างว่าไม่รู้ว่าตายใช่ไหม
มันได้เหรอคะเสียบเข้าไปกลางอกเนี่ย ก็โดนไปสองคนอีกคนคนล็อกคอ
แต่ว่าอีกคนนึงก็คือตำรวจบอกว่าก็ไม่เกี่ยวใช่ไหม
คือแค่อยู่ในที่เกิดเหตุเฉย ไม่ได้ไปจับเขาไม่ได้ไปร่วมทำร้ายเขา
ทีนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวเราบอกอะไหนขอไปดูจุดเกิดเหตุหน่อยสิ
ครับก็เป็นร้านที่อยู่ในอำเภอด่านซ้ายนี่แหละลักษณะเป็นร้านปูนชั้นเดียว
ในร้านยังมีคราบเลือดกองใหญ่อยู่ที่พื้นอยู่เลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่ผู้เสียชีวิตเข้ามาที่ร้าน
อันนี้ได้ข้อมูลมาจากพนักงานในร้านอะนะครับตอนที่ผู้ตายเข้ามาที่ร้านเนี่ย
ไม่ได้มามือเปล่านะเอาไก่มาด้วยตัวหนึ่งจะเอามาต้มกิน
แต่ด้วยความที่เมามาแล้วอะคือเมาจากที่ไหนไม่รู้มาแล้วรอบนึงอะ
แล้วก็มาต่อร้านนี้ค่ะพนักงานก็เลยบอกว่าพี่พี่ไปนอนไปนอนพักข้างในก่อนละกัน
ก็หลับอยู่ที่โต๊ะประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาจริงจังหวะที่ตื่นออกมาเดินมาเนี่ย
แค่จะไปเข้าห้องน้ำที่อยู่หลังร้านนะคะอืมแล้วจังหวะที่ถึงโต๊ะผู้ก่อเหตุ
อันนี้พนักงานก็ยังพูดอยู่ว่าจังหวะที่เดินมาถึงโต๊ะกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ย
ไม่เห็นเขามีปากเสียงหรือทะเลาะอะไรกันเลยนะอืมอยู่อยู่กลุ่มผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
ลุกขึ้นมารุมทำร้ายแล้วผู้ตายเนี่ยก็ล้มลงไปกองกับพื้นเลือดกองเลย ซึ่งเขาบอกว่าก่อนที่จะเดินไปเข้าน้ำเนี่ย
ผู้ตายมาพูดกับพนักงานอีกคนในร้านบอกว่ามีเงาดำเดินตามหลังเข้ามาตลอดเลย โอ้โห
เอายังไงล่ะเนี่ย แล้วเธอก็บอกว่าแล้วเนี่ยหลังจากเดินกลับจากเข้าห้องน้ำมาปุ๊บตายเลย
น้องเขาเล่าให้ฟังว่าคนตายนะเขาเหมือนมีอะไรตามเขาที่เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่
เงาดำอะค่ะแล้วเขาก็พูดอยู่คนเดียวแล้วเขาก็นอนหลับจนสักพักนึงก็ลุกขึ้น
แล้วก็เดินไปโต๊ะที่มีเรื่องอะค่ะ เราได้คุยกับนางสาวนฤมลโสติปันโนนะคะ
เป็นภรรยาของผู้ตายบอกว่าเธอแต่งงานกับผู้ตายมาปีนี้เนี่ยปีที่เก้าแล้ว
แต่ว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยตกลงกันว่าจะแยกกันอยู่แต่ก็ยังไปมาหาสู่ดูแลกันเหมือนเดิมนะคะ
ผู้ตายเนี่ยประกอบอาชีพเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นคนขี้เล่นครับ
แต่ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยอ่าแต่ก็ยอมรับแหละว่าเวลาเมาทีไรเนี่ย
ก็จะมีนิสัยชอบไปกวนไปพูดเล่นกับคนนั้นคนนี้ไง
ด้วยความที่เป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วก่อนเกิดเหตุก็ออกไปดื่มเหล้าแล้วก็กลับมาที่บ้าน
พอเข้ามาที่บ้านก็บอกอุ้ยลืมของไว้ที่ร้านอาหารอะเดี๋ยวออกไปเอาของก่อน
บอกไปเอาของแล้วกลับบ้านเลยนะไม่ต้องไปกินเหล้าที่ไหนต่อมานอนเลย
สักพักหนึ่งโทรศัพท์ดังค่ะเป็นกู้ภัยโทรมาบอกสามีถูกแทง
เธอก็ถามก่อนเลยว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่ากู้ภัยไม่ตอบนะบอกว่าพี่มาดูเองเถอะ

แต่ถ้าไปร้านอาหารอย่างนี้ค่ะแกไปแต่แกจะไม่ไปแบบไม่วุ่นวายกับใครค่ะ
กินเมาเข้าบ้านนอนแกะ คือจะเป็นอย่างนี้คืออยู่มาเก้าปีที่ด่านซ้ายนะคะ
ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยทะเลาะวิวาสไม่เคยตีแล้วก็เป็นคนขี้เล่นชอบหยอกคน
ที่แทงแล้วก็เพื่อนที่สองคนคือรู้จักกันเป็นอย่างดี
เคยกินเหล้าด้วยกันค่ะเคยกินเคยอะไรหนูก็ถามว่า อะตอนไอ้นั้นนะคะ
ว่ารู้จักไหมจำแกได้ไหมจำได้แต่แกมาตีไอ้คนตายแล้ว
เขาก็พูดไม่ได้เนอะค่ะเราก็โอเคแล้วตีอะทำไมคุณถึงไม่รุมตีเขา
ชกแกก็ได้ผลักแกแกก็ล้มแล้วค่ะคือทำไมต้องคือแทงกันขนาดนี้
คือเอาให้ตายเลยเหรอ เขาก็บอกว่าเขาขอโทษ อันนี้ที่ได้คุยกับเขา
คุยค่ะคุยเมื่อคืนนี้เลยคือพอเอาศพไปไว้ ไปโรงพักก็คือไปรอ
แล้วก็ขอความนุเคราะห์ก็ประมาณตีห้าแหละค่ะได้คุยก็คือถาม
ขอถามนะคะว่าทำไมทำด้วยอะไรใจกันอะคือคนเคยกินด้วยกัน
เคยช่วยเหลือกันคือเวลาคุณไปขอเหล้าขอเบียร์ช่างอะ
ช่างก็ให้คุณ แล้วทำไมคุณถึงฆ่าเขาได้ลง
คุณก็บอกว่าคุณก็จำหน้าเขาได้ไม่ใช่คุณไม่จำจำหน้าเขาไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ นี่ไง รู้จักกันครับเคยขอเหล้าเขากินด้วยแล้วก็ฆ่าเขาแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นนะคะก็ในเมื่อกลุ่มผู้ก่อเหตุรับสารภาพ
ตำรวจก็คุมตัวเอาไว้นะคะแล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะจะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พรุ่งนี้แปดโมงเช้านะคะ ใครชอบดื่มเหล้าจนเมาไม้ขาดสติเนี่ย
ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ อืม